ไปที่นครศรีธรรมราชหน่อยคุณผู้ชม ฮะเรื่องนี้ต้องตามกันต่อ ค่ะ
หลังจากที่ภรรยาคนทำนากุ้งเนี่ยจู่โดนกระสุนปริศนาเจาะศีรษะ
แล้วเธอเสียชีวิตเลยตอนยืนตกปลาอยู่ริมขนำเนี่ยคุณผู้ชม
คือสามีเนี่ยก็คาดว่าคนร้ายอาจจะดักซุ่มอยู่
คนร้ายเขาก่อเหตุยิงตัวผู้หญิงนะคือนางเพชรรัตน์อายุสามสิบสี่ปีที่นากุ้งในตำบลปากพูน
อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชช่วงห้าโมงครึ่งวันจันทร์ที่ผ่านมา
ปืนเนี่ยมันเจาะเข้ากกหูขวาสี่รูท้ายทอยสอง
คนเป็นสามีอย่างเอกรัฐ ก็ไปแจ้งความที่ตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชครับ
เอกรัฐหรือว่าในหนึ่งเนี่ยเล่าให้ฟังว่าผมเช่าที่นาเช่าที่ทำนากุ้งห่าง
คนก็นั่งกินอาหารอยู่ในขนำนะเมียผมก็เดินไปที่ท่าน้ำห่างไปสักสิบเมตรเนี่ย
จะไปวางเหยื่อวางเหยื่อตกปลา
ได้ยินเสียงปืนดังปั้งนัดหนึ่ง

ไปเจอเมียนอนจมกองเลือดอยู่ที่ท่าน้ำแล้วครับ

จนเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภาคแปด
ลงพื้นที่เก็บพยาหลักฐานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเลยนะ

แล้วก็คันเบ็ดที่ผู้ตายมาวางเหยื่อ
ห่างไปสักร้อยเมตรเจอรอยเท้าต้องสงสัยสองสามรอย
คาดว่าเป็นรอยเท้าผู้ชายไม่ใส่รองเท้าด้วย
หลังจากนั้นครับตำรวจไปนำตัวในหนึ่ง
ก็คือคนเป็นสามีเนี่ยมาจำลองเหตุการณ์
เริ่มตั้งแต่อุ้มผู้ตาย อุ้มผู้ตายมาก็คือนางเพชรรัตน์
ออกจากท่าน้ำโดยการช้อนภรรยาจากด้านหลังเนี่ย
แบบนี้คุณผู้ชมที่จำลองให้ดูเนี่ยแล้วก็อุ้มมาหน้าบ้าน
ก่อนจะนำร่างภรรยาและลูกสาวสองคน
อายุเก้าขวบคนหนึ่งห้าขวบคนหนึ่งลงเรือไป
เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านครับ
แต่ระหว่างที่จำลองเหตุการณ์ตำรวจเขาไปเจอพิรุธนะคุณผู้ชม
หนึ่งเลยคือรอยเท้าของผู้ชาย
สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่ได้เดินปูพรมหาปลอกกระสุนปืน

สองคือเส้นทางระหว่างท่าน้ำ
จนถึงหน้าบ้านประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรเนี่ย

แต่กลับพบว่าบริเวณหน้าบ้าน
มีกลุ่มเลือดหยดอยู่ แล้วเมื่อคืนหลังเกิดเหตุฝนก็ตกตอนสองทุ่ม
พิรุษที่สามคือรอยเท้าผู้ต้องสงสัยเนี่ยมุ่งหน้าไปทางบ้านของชาวนากุ้งอีกคนนึง
ตำรวจจึงไปเชิญตัวมาสอบถามครับแล้วก็เก็บลายพิมพ์นิ้วมือเอาไว้
เพื่อจะคัดแยกออกจากผู้ต้องสงสัย
ตำรวจคาดว่าวิถีกระสุนน่าจะมาจากฝั่งตรงข้ามท่าน้ำ
หรือทิศทางจากขนำของผู้เสียชีวิตเองครับ
แต่ตำรวจเนี่ยยังไม่เจอปลอกกระสุนปืนนะจากการค้นหา
ในหนึ่งคนเป็นสามีเล่าให้ฟังว่าตอนที่ผมพาเมียขึ้นฝั่งเนี่ย
ลูกสาวคนโตของผมได้ยินเสียงหายใจเฮือกสุดท้ายของแม่

เมียทั้งเมียทั้งผมเนี่ยไม่เคยมีศัตรูนะ
หรือมีปัญหากับใครก็ไม่เคยเหมือนกันครับ ทำมากินตรงนี้ก็คือว่าไม่ได้รับกับใครนี่ ทำมาหากินตรงนี้แล้วไม่มีเรื่องมีราว กุ้งเรื่องอะไร ไม่เลยครับไม่ครับ ไม่ไม่มีเลยครับ สองสามวันมานี้มีอะไรแปลกๆไหม กลับไม่ครับ
อย่างที่บอกตำรวจเนี่ยเขาเชิญตัวคนหนึ่งที่ต้องสงสัย
มาสอบปากคำเพราะว่าขนำก็อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุมากที่สุดด้วย
ผู้ต้องสงสัยคนนั้นเขาบอกว่าเฝ้านากุ้งมาสองปี
แต่ไม่เคยคุยไม่เคยสนิทกับสองผัวเมียคู่นี้เลยนะ

แต่ว่าในหนึ่งคนเป็นสามีเนี่ยมีนิสัยขี้ขโมย
เคยมาขโมยของที่นากุ้งเขาแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเองไม่ได้ยินเสียงปืนนะ

คือหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องยาเสพติดสองเรื่องลักขโมย

หรือสี่นี่สิอาจจะยิงผิดตัวครับ